ถึงแม้ว่าภาคใต้ช่วงนี้เขาเตือนเรื่องของฝนเรื่องของคลื่นแต่อยากมาดูโลมาสีชมพูที่สงขลาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราแหม สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยอ่านข่าวเจอค่ะ
ว่าคนเจอโลมาสีชมพูที่เกาะหนูจังหวัดสงขลาอดใจไม่ไหวก็เลยมาดู
แต่ไม่รู้ว่าฟ้าฝนจะเป็นใจหรือเปล่าแหมช่วงนี้เขาเตือนทั้งเรื่องของฝนแล้วก็เรื่องของคลื่นนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ค่ะมีร่องฝนพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศตรงนี้เลยนะคะ
และบวกกับอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทั่วไทยมีฝนในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือลมมรสุมฝน
ช่วงนี้กำลังปานกลางค่ะพัดพาเอาความชื้นขึ้นมาเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทย
ช่วงเช้าไม่มีฝนเหมือนตอนนี้ไงที่ดาวออกมาเนี่ยไม่มีฝนก็เลยรีบออกมานะคะ
เพราะว่าฝนเริ่มก่อตัวในทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันตรงนี้ค่ะ
หลังจากนั้นไปช่วงเที่ยงก็ยังไม่มีฝน ฝนมาเกิดจริงๆช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามโมง
ตอนกลางของประเทศตรงนี้เลยก็คือช่วงที่ร่องฝนเขาพาดผ่าน
เริ่มตั้งแต่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะตรงนี้ก็คือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้ตอนบนตกไปจนถึงช่วงประมาณเย็นๆหลังจากนั้นกลางดึกเห็นไหมคะ
ฝนพุ่งขึ้นไปอยู่ภาคอีสานตอนบนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกซ้ำซากค่ะส่วนเรื่องของคลื่นเตือนต่อเนื่องทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ทั้งอันดามันและอ่าวไทยจะเห็นว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังหรือว่างดออกไปเลยนะคะกิจกรรมทางน้ำก็งดไปก่อนละกันค่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนเลยนะคะเพราะว่ามีฝนตกลงมาอากาศช่วงเช้าเนี่ยอาจจะ แดดดีอยู่สักหน่อยนะคะแต่ว่าช่วงบ่ายก็ ไม่ร้อนมากค่ะ